สารสั่งยึดรถและจำคุกคนขับและแอดมินเพจดัง

ความเร็วคือ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่สุดท้ายแล้วคือจบไม่สวยเอาดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
อ้าวนี่คือภาพเหตุการณ์นะครับ

ขับด้วยความเร็ว สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทดสอบเบรกที่ความเร็ว สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นยังไง
ปรากฏว่าเพจนี้คนที่ดูแลคือนายกุลวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ฮะ
คนถ่ายคลิปและคนที่ขับขี่รถคันดังกล่าวคือนายสรายุทธอายุ ยี่สิบหก อายุใกล้กันเลยนะ
ขับเร็วเพราะต้องการเอารถไปลองความเร็วเพราะไปแต่งเบรกมา

เพจ เฟซบุ๊ก เพจดัง

เทสความเร็วบนทางด่วนเดือนห้านะ

เนี่ยฮะอื้อหือ อ้าว โอ้ย

ตำรวจแจ้งข้อหานายสรายุทธคือคนขับนะ

ขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัย
ของการขับรถบนถนนน่ะ

ส่วนคนที่เขาดูแลเพจนายกุลวัฒน์
โดนแจ้งข้อหาคือสนับสนุนในการทำความผิด

แล้วก็ของกลางคือรถหรูคันดังกล่าวเนี่ย

นำตัวส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือครับ

ไปปรับแต่งอันนั้นคือผิดกฎหมายแล้วนะคะ

หรือไม่งั้นต้องใช้พื้นที่เฉพาะ
ที่เขาทำไว้เพื่อทดสอบโดยเฉพาะนะคะไม่ใช่มาทดสอบบนถนนแบบนี้